อย่างที่ผมบอกไปโชคดีโชคร้ายก็ว่ากันไปแต่บางที่นะแหมโชคร้ายจริงแล้วเจอโชคร้ายเป็นประจำอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ผมบอกเลยว่าน่าเห็นใจมากเจอขโมยย่องเบาเข้าไปทำลายข้าวของในร้านไม่พอแถมขโมยสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในร้านก๋วยเตี๋ย

ไม่ใช่ถ้วยชามก็ไม่ใช่

ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ อยากรู้ไหม
ไม่อยากรู้ก็ได้ อยากรู้สิคุณ เอาไปดูไปดู
ไปดูนี่มากันที่นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอยู่บริเวณริมถนนบางนาตรัสจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
บริเวณข้างถนนนี่แหละครับคุณผู้ชมโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วนี่คือเขาเริ่มเปิดขึ้นมาได้แล้วนะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของร้านครับบอกเลยว่าโมโหเลือดขึ้นหน้าเลย
เพราะว่าเช้ามาจะไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยข้าวของกระจัดกระจาย เละเทะไปหมดโต๊ะเตอะโดนกวาดไปไว้หลังร้านบ้าง เฮ้ย
คือร้านไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีเลย แล้วทีนี้เนี่ยไปดูว่ามีอะไรหายไปบ้างของบางอย่างมันก็หายไปแต่ที่น่าเจ็บใจที่สุด ค่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวหาย ไม่หายเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีไปหาซื้อได้ แต่สิ่งที่หายไปนั่นก็คือ ไอ้ตะเกียบก็ยังมีให้ผม ก็ยังขายได้นะ ตะเกียบ

เมื่อช่วงเช้านะครับของการที่จะไปเปิดร้านเนี่ย

ข้าวของเสียหายบางสิ่งบางอย่างโดนขโมยไป

โอ้โหแล้วเธอบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
จริงไม่เชื่อไปลองฟังเสียงเจ้าของร้านดูครับ

ทีมก็มางัดตู้พังหมดเลย
แต่วันนี้มาพังโต๊ะเก้าอี้มันจับโยนไปข้างนอกเลยค่ะ

ใช่เพิ่งจะเก็บมาจ้ะ โอ้

มาทุกเดือนมาทุกเดือน
เขาจะมากินก๋วยเตี๋ยวมาผิดเวลาหรือเปล่า
คือน้องใบตองถ้ามาทุกเดือนแบบนี้นี่มันโจรหรือประจำเดือนฮะ

โอ้โหแล้วมาทำลายข้าวของกันทำไม

ผมขออนุญาตแล้วกันฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะครับ
ฝากไปยังคุณโจรที่ดูอยู่ด้วย
ทั้งสองอย่างเลยทั้งเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อยแล้วก็ โจรโจรประจำเดือน

อย่าไปทำเขาเป็นบาปเป็นกรรมแล้วก็เลิกสร้างพฤติกรรมแบบนี้
คุณหิวก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วไม่มีเครื่องปรุงคุณมาตอนกลางวัน

ถ้าคุณมาตอนกลางคืนเนี่ยคุณจะได้แต่เครื่องปรุงคุณจะไม่ได้ก๋วยเตี๋ยว
ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากเตือนกันไว้ เห็นใจเจ้าของร้าน
แล้วก็อยากจะบอกเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดูแลแล้วก็บอกคุณโจรอย่าทำเลย
คือคนทำมาหากินเขาต้องลงทุนคุณ
พวกแบบว่าเครื่องปรุงต่างมันก็เป็นต้นทุนทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วนะอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยดูแลเรื่องนี้กันด้วยนะคะ